จะพาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่อุดรธานีระทึกจริงๆคุณผู้ชม
นึกว่าฉากแอคชั่นในภาพยนตร์คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมเพราะว่า
ภาพสิ เออ นี่ข้างหลังนี่คือนิส สันซิลฟี่สีแดง
ซึ่งคู่รักหนุ่มสาวขับกันมา จู่ๆมีกระบะอีกคันขับตามมานะ ค่ะ เออ
เอาปืนยิงรัวเลยเป็นระยะทางหกกิโลเมตร
นิสสันคันนี้เสียหลักครับไปตกข้างทางเป็นไร่อ้อย
แล้วคนที่ก่อเหตุที่อยู่ในกระบะ ยังไม่หนำใจ ค่ะ เออ
ลงมาเอาปืนยิงซ้ำไปอีก ฮะ โอ้ โห

โอ้โหคือภาพเนี่ยมันอาจจะมืดมันอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่ ครับ
แต่เสียงอะมันชัดเจนเหลือเกินทั้งเสียงแบบมัน เร่งเครื่องมา อ๋อเสียงเครื่องยนต์รถนะนะ
ปั้งปั้งปั้งปั้งอย่างเงี้ย ยิงรัวเหมือนกับว่ามีเหตุโกรธแค้นอะไรกันมา
แล้วหวังจะเอาชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งอะคุณผู้ ชมฮะ คือจะเอาให้ตายอะ
แปลว่าสองฝั่งนี้เขาต้องมีเรื่องเขาต้องมีปมบาดหมางกันมาก่อนแน่
อันนี้ฉันคิดไว้แบบนี้ ก็เชื่อว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะคิดไม่ต่างกันกระบะเนี่ยไล่ตามเก๋งสีแดง
ก็คือนิสันซิลฟี่ไปเอาปืนกระหน่ำยิงหลายนัดเลยครับ
สุดท้ายเนี่ยคันนิสสันซิลฟี่นะ ไปชนกาดเรลตกข้างทางซึ่งเป็นป่าอ้อยครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.หนองแสงก็ไปตรวจสอบ
มันจะเป็นทางหลวงชนบทระหว่างบ้านดงสำราญชัยบ้านแสงทอง
ที่อำเภอหนองแสงคนเจ็บมีสองคนมาจากฝั่งนิสันซิลฟี่
คนแรกชื่อสุภโชคหรือว่าหรือโชคนะฮะอายุ ยี่สิบหก ปี
ก็มีรอยช้ำตามตัว อีกคนหนึ่งที่เจ็บเป็นผู้หญิงครับ
ชื่อนุ่นหรือว่าชื่อจริงคือพลอยชมพูอายุสิบเก้าปี
นุ่นเนี่ยโดนยิงที่หลังต้นคอด้านซ้ายและกระสุนฝังในด้วย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
สอบสวนทราบว่ากลางดึกที่ผ่านมาสุภโชคเนี่ยขับรถเก๋งนิสสันซิลฟี่
มากับพลอยชมพูจะมุ่งหน้าไปอำเภอกุมภาวะปี
มีกระบะของคนร้ายขับตามมาตามมากระชั้นชิดเลยนะ
จนมาถึงบ้านดงสำราญชัยครับ
คนในกระบะเอาปืนยิงใส่เก๋งนิสสันซิลฟี่ไปสี่นัด
กระสุนพุ่งเจาะกระโปรงท้ายไปสองนัด
มีหนึ่งนัดครับ พุ่งพึบเข้าต้นคอพลอยชมพูเข้าไป
กระทั่งมาถึงบริเวณโค้งห้วยน้ำคล้องนะครับ
รถเก๋งนิสสันเนี่ยเสียหลักไปชนกาดเร็วตกข้างทาง
รวมระยะทางที่ไล่กันมาเนี่ยหกกิโล
จากนั้นทั้งสองคนก็คือโชคกับนุ่น
หนีออกจากรถเก๋งครับวิ่งหนีไปแอบที่ป่าอ้อย
โชคเนี่ยบอกกับนุ่นบอกรอก่อนนะรอก่อนนะ
เดี๋ยวจะไปตามคนมาช่วยปรากฏโชคหายเงียบไป
นุ่นก็คือพลอยชมพูเห็นท่าไม่ดีไม่รู้โชคหายไปไหน
นุ่นวิ่งตามแสงไฟไปเห็นแสงไฟอยู่ไกลๆนั่น
เจอเถียงนาชาวบ้านครับอยู่ห่างออกไปสามร้อยเมตร
ก็ไปขอความช่วยเหลือช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
โดนทำร้ายมาโดนดักยิงมาค่ะ

แล้วก็ช่วยตามหาแฟนหนุ่มก็คือโชคด้วย
ตำรวจมาถึงครับคุณผู้ชมมาตรวจสอบที่เกิดเหตุตะโกนเรียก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
ขับรถมาอย่างเร็วเขาก็ตามยิ่งมากแกก็ไม่รู้ว่าเหตุเหตุอันใด บ่ค่ะเสียงปืนเลยล่ะค่ะ แกบอกว่าเป็นปืน เสียงปืนบ่เสียงระเบิดมั้ย
ไปถามน้าของสุภโชคคนเจ็บบ้างดีกว่าค่ะ

คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าสุภโชคเนี่ยนะ

เรียนวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในตัวเมือง
อุดรธานีได้ประมาณสักปีกว่าแล้ว

พาแม่ของแฟนไปเที่ยวภูฝอยลม
แล้วรู้เรื่องอะไรไหมคุณน้า

ทำไมถึงโดนเขาไล่ยิงขนาดนี้

แล้วอาการของหลานตอนนี้เนี่ยโอ้โห หมอบอกว่าเลือดออกในสมองนะ แล้วเดี๋ยวต้องดู ครับ
ต้องผ่าตัดหรือเปล่าส่วนแฟนหลานเนี่ยก็คือพลอยชมพูเนี่ยนะคะอาการปลอดภัยแล้วแล้วน้าก็บอกเลย
บอกอยากให้เจ้าหน้าที่ตามสืบมา
จับให้ได้หน่อยซิคนขับกระบะคันนั้นน่ะ
จิตใจทำไมถึงโหดเยี่ยมเหลือเกินนะคะ เออแล้ว

ตำรวจเขาประชุมความคืบหน้าคดีที่

ตอนนี้พนักงานสอบสวนเขาสอบปากคำไป สองสาม คนก็เป็นญาติของฝ่ายชาย
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสองคนตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลครับยังให้การอะไรไม่ได้มาก
อาการดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะสอบเพิ่มครับว่าขับรถมาจากไหนผ่านจุดไหนบ้าง
แล้วก็จะมีการตรวจสอบย้อนหลังว่าคนเจ็บเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวหรือมีปัญหากับใครหรือเปล่า
ส่วนปมเหตุที่ตำรวจตั้งไว้สามเรื่องครับ
เหตุซึ่งหน้าขับรถปาดหน้ากันหรือเปล่า

ตอนนี้เนี่ยพบรอยกระสุนที่รถเพียงสองจุด
ส่วนขนาดของลูกกระสุนเดี๋ยวต้องรอพิสูจน์หลักฐานมาตรวจให้ชัดเจนมากกว่านี้
แล้วเดี๋ยวถ้าตามตัวมาได้จะมาสอบปากคำเพิ่มเติมครับ